เป็นไรพี่ เป็นไร ว่าพ่อแม่ผมไม่มีใครแล้ว ตาตาพี่เหยียบเลย เป็นไรพี่ โอ้ไม่ได้ บอบอพี่อย่ามุดเข้าล้องั้นไม่เอา
โอ้โห เขาอุตส่าห์เบรกทัน ยังเดินไปบอกเขาให้เหยียบเลยจะตาย
แล้วจะไปมุดไปอยู่ใต้ล้อเขาคนขับเขาก็ตกใจอยู่แล้วที่มาเจออยู่แบบนี้นะคะ
เขาก็กลัวว่าเดี๋ยวจะทับไปจริงจริงอะนี่แหละเจ้าของคลิปก็คือคนขับนั่นแหละค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าตอนเมื่อคืนนี้แหละค่ะตอนสักประมาณทุ่มหนึ่ง
จะเลี้ยวขับเข้าไปบ้านลูกค้าแล้วเฮ้ยอะไรแปลกๆอยู่กลางถนนพอขับไปใกล้ๆเอ้าเป็นคนนี่นะ
ผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณน่าจะสี่สิบกว่าๆนะคะนอนอยู่บนถนนแล้วลุกออกมานะ
แล้วอยู่ดีก็เดินเข้ามาตามคลิปเลยคุณผู้ชม

เขาก็ห้ามยายายาพี่ทำแบบนี้ไม่ได้

เหมือนผู้ชายคนนี้พูดเรื่อยเปื่อยไปลักษณะว่าทะเลาะกับเมีย
แล้วคุณผู้ชมได้ยินใช่ไหมว่าตอนเขาพูด
เขาพูดเหมือนลิ้นจุกปาก
ก็คงจะเมานั่นแหละค่ะไม่เหลือหรอก
มีอาการเมาแล้วก็บอกว่าพ่อกับแม่ตายแล้วทะเลาะกับเมียด้วย
พี่เขาบอกเขาก็เลยเอาน้ำอัดลมมาให้ดื่ม
แล้วบอกว่าพี่พี่อย่าทำแบบนี้เลยมันอันตราย
มันไม่ได้แค่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนเท่านั้นนะ
อันนี้โชคดีเท่าไหร่ที่ผมมาเห็นทันแล้วก็เบรกได้
ไม่อย่างนั้นคงจะกลายเป็นเรื่องใหญ่กลายเป็นเหตุสลดแน่ๆละค่ะเป็นไงพี่

ครับผมโชคดีว่าเบรกทันฮะ เหตุการณ์นี้นี่คือ ใช่ค่ะ